สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่คอการเมืองแท้
อาจจะตามเรื่องไม่ทันตามเรื่องไม่ถูกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
สภาจะล่มไม่ล่ม มีการเลี้ยง ฉลองกันจับมือกันประสานกันอย่างที่ว่า
แต่ว่าประเด็นที่ว่านี้มันประเด็นล่อแหลมทางการเมืองครับ
มันล่อแหลมทางการเมืองที่จะตามว่า วันนี้จะล่มอีกไหม
มันเป็นประเด็นประเด็นทางการเมืองที่จะตามว่า ถ้าถึงที่สุดถ้าแก้ปัญหาไม่ได้
มันจะนำไปสู่อะไร ปรับคอรมอไหม ยุบสภาไหม หรือมีอะไรอย่างอื่น
ซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบ มันลามไปถึงนักลงทุนตลาดหุ้นด้วย
หุ้นร่วงมาวันสองวันแล้วส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหวั่นไหวเรื่องการเมือง
ฉะนั้นขออธิบายที่มาที่ไปให้เข้าใจง่ายๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสภา
เริ่มว่าเมื่อสองสัปดาห์ สองสามสัปดาห์ก่อน
คุณปิยบุตร แสงกนกกุลเลขาธิการ พรรคความหวังใหม่
เขาเสนอให้สภาตั้งยัตติ
ญัตติหรือว่าให้ตั้งกรรมธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบ
จากคำสั่งคอสช และหัวหน้าคอสช ตามมาตราสี่สิบ
ฟังดูแล้วท่านนึกตามได้ทันทีเลยครับว่า
ถ้าตั้งกรรมธิการวิสามันชุดนี้ได้เนี่ย
กรรมธิการวิสามันเขาจะเรียกสอบหัวหน้าคอสช.

เลขาคอสชคนที่เกี่ยวข้องกับคอสช.
ที่ใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่อยู่ในตอนนั้นเนี่ย
ให้มาอธิบายแจกแจงเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดสารพัน
มันจะนำไปสู่การตรวจสอบอย่างเข้มข้น
พูดง่ายก็คือว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ์
และใครต่อใครเนี่ยจะตกอยู่ในสภาพถูกตรวจสอบย้อนหลัง
แล้วเขาจะยอมเหรอครับ เขาจะยอมเหรอครับ
ตกไปเสีย จะได้ตั้งกรรมธิการวิสามันไม่ได้เพราะยังไงเสียงฝ่ายค้านก็มาก
กว่าเสียงฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้ว
แต่พลิกล็อก ผิดคาดหงายท้องเลยครับ ผลโหวตออกมาเนี่ย ปรากฏว่า
ฝ่ายรัฐบาลแพ้เสียงฝ่ายค้าน ตั้งกรรมธิการได้ครับ
พอโหวตออกมาว่าตั้งกรรมธิการได้ฝ่ายค้านชนะ
ฝ่ายรัฐบาล ก็เลยขอให้นับคะแนนใหม่
ฝ่ายค้านเขาบอกว่าเฮ้ยนับคะแนนใหม่ได้ยังไงไม่มีเหตุผล
ฝ่ายรัฐบาลอ้างว่าเสียงมันชนะกันไม่มากไม่ถึงยี่สิบเสียงเนี่ย
ในข้อบังคับ ที่แปดสิบห้าให้นับคะแนนใหม่ได้อยู่แล้ว
แต่ฝ่ายค้านเขาไม่ยอม ยื้อกันไปยื้อกันมาไม่ครบองค์ประชุมสภาล่ม
วันรุ่งขึ้นเปิดฉากขึ้นมา ฝ่ายรัฐบาลต้องการจะให้นับใหม่อีก
ฝ่ายค้านไม่ยอมอีกล่มเป็นวันที่สอง
ฉะนั้นตัวเลขที่โหวตกันในวันนั้นเนี่ยมีผู้เข้าประชุม
เจ็ด โหวตให้ตั้งกรรมธิการได้สองร้อยสามสิบสี่ ฝ่ายรัฐบาล ไม่ต้องการให้โหวตตั้งกรรมธิการเนี่ย
งดออกเสียงสองไม่ลงคะแนนหนึ่ง
คน ฉะนั้นเมื่อฝ่ายค้านเขาไม่ยอม
ฝ่ายรัฐบาล จะต้องร้องขอให้นับคะแนนใหม่ เปิดประชุมมาวันนี้ก็เชื่อเถอะครับ ว่าฝ่ายรัฐบาลจะขอให้
นับคะแนนใหม่หรือโหวตใหม่ แต่สำคัญว่า เอาองค์ประชุมก่อนเถอะ ว่า วันนี้
องค์ประชุม จะครบหรือไม่ครบ องค์ประชุมจะครบหรือไม่ครบนี่
จะเป็นประเด็นสำคัญมาก เพราะว่า ถ้าองค์ประชุม ไม่ครบ น็อกเลย
ครับวันนี้ เอาย้อนกลับไปดูว่า สสทั้งหมด ที่มีอยู่ตอน
เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนณวันที่สามธันวาเนี่ยนะสสฝ่ายรัฐบาลเมื่อเดิม
เนี่ยมีอยู่สองร้อยห้าสิบสอง ฝ่ายค้านสองร้อยสี่สิบสี่ สสฝ่ายค้านอิสระอีก สองสาม คน
ไทยศรีวิรัยกับประชาธรรมไทยเนี่ย
แต่เมื่อคืนที่งานเลี้ยงเนี่ยเห็นว่าทั้งมงคลกิจ ทั้งพิเชษ
สถิรชวาน ไปร่วมงาน แล้วก็ไม่น่ามีจนหาว่าโหวตให้ฝ่าย
รัฐบาล ฉะนั้นตอนนี้สสฝ่ายรัฐบาลสองร้อยห้าสิบสี่คน ฝ่ายค้านสองร้อยสี่สิบสี่คน
ก็ห่างกันอยู่สิบคน กึ่งหนึ่งเนี่ย ต้องไป ลงคะแนนไปประชุม
ให้ได้สองร้อยสี่สิบเก้าคนก่อนนะครับให้ครบองค์ประชุมก่อนนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้าคน
ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาจากสองร้อยห้าสิบสี่คนไปสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย แต่ว่า ปัญหาก็
คือกรจติกาวนิชยังอยู่ต่างประเทศ
บินมาทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เกียรติสิทธิอมรเนี่ยจากพรรค
ประชาธิปัตย์นอนป่วยอยู่พักฟื้น ไปผ่าตัด ชัยชิดชอบ ก็แจ้ง
ว่าป่วยมาแล้วหลายวัน แล้วพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์
เนี่ย ที่ศาล ตัดสินคดีเมื่อวานเนี่ย จะไปประชุมไหมล่ะ
ครับ ถ้าไปประชุม ถูกออกหมายจับ ถ้าฝ่ายรัฐบาลเขา ถ้าฝ่าย
ค้านก็บอกเอา นี่ไง ถูกสารออกหมายจับแล้วยังมาประชุมกัน
อยู่ตำรวจก็จับได้ทันทีนะครับ ตำรวจไม่จับก็ถือว่า
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่ไม่จับกลุ่มผู้ต้องหาที่มีหมาย
จับ ฉะนั้นจะเห็นว่า ถ้าเป็นอย่างนี้จากสองร้อยห้าสิบสี่ จะเหลือสองร้อย
เป๊ะเลย สองร้อยห้าสิบ สิบเนี่ยเกินไปแต้มหนึ่ง เพราะ คะแนนที่จะเป็นองค์ประชุม
ได้ต้องสองร้อยสี่สิบเก้าถ้าวันนี้ขาดเพิ่มไปอีกสักคนหนึ่งหรือขาด
เพิ่มไปคนสองคน ไม่ครบองค์ประชุมอีกเพราะแน่นอนว่า ถ้า
ยังดึงดันกันอย่างนี้ ฝ่ายค้านเขาไม่ เขาไม่แสดงตัว ไม่
เข้าประชุมด้วย เขาไม่แสดงตัวไม่เข้าประชุมด้วยสภาก็
ล่มอีก เอาล่ะ สมมุติว่า ฝ่ายค้าน เขามาลงคะแนนให้ให้องค์ประชุม
ครบองค์ แต่พอถึงว่า ฝ่ายรัฐบาลเสนอญัตติให้นับคะแนนใหม่
เสนอยติให้นับคะแนนใหม่ฝ่ายค้านเขาก็ไม่เอา
ที่สำคัญก็คือว่าฝ่ายค้านไม่เอาเนี่ยไม่เป็นไร ฝ่าย
ประชาธิปัตย์ สี่คน อย่างน้อย ที่เขาโหวตสวนคราวที่แล้วเนี่ย
เขาก็มีเหตุผลคุณสาธิตคุณเทพไทยคุณอันวาสาและ คุณ
พนิษฐ์วิกฤตเศษ ก็เขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอ
ยติเหมือนเหมือนกับของคุณปิยบุตรนั่นแหละ แต่ของประชาธิปัตย์
เนี่ยเขาให้ตรวจสอบย้อนหลังไปหมดเลย คนที่ยึดอำนาจ ชุด
เก่าเนี่ยให้ตรวจสอบไปด้วยอย่าเอาแต่แค่คอสช ฉะนั้น
เมื่อเขาเสนอยัตติด้วย แล้วถึงเวลาโหวต เขาไม่โหวตให้ยัตติ
ที่เขาเสนอเองเนี่ย เอาเขาจะไปมองหน้าใครได้ล่ะครับ ฉะนั้น
สี่คนนี้เนี่ยเขายังยืนยันอยู่ถึงแม้ว่าเมื่อวานพยายาม
จะกล่อมกันว่าเอานะ เอากันแค่งดออกเสียงพอไหม แต่ผมว่า
ใหม่ ถ้าโหวตใหม่ ฝ่ายค้านเขาบอกไม่ได้โหวตสองครั้งเนี่ยโหวตใหม่
หน่อย แล้วคราวนี้ฝ่ายรัฐบาลเสนอให้นับคะแนนใหม่ แล้วคราว
หน้าโหวตอะไรกันขึ้นมาเนี่ยคะแนนที่ปริ่มน้ำกันอยู่แบบ
นี้โหวตทุกครั้งคะแนนมันก็จะห่างกันไม่ถึงยี่สิบคะแนนแล้ว
ฝ่ายค้านเขาขอว่าให้ใช้บรรทัศน์เดียวกัน นับคะแนนใหม่
ทุกครั้ง นับคะแนนใหม่ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยจะนำไปสู่
การขานชื่อนะครับ เรียกขึ้นมาทีละคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เรียกกันมาทีละคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ละครั้งที่นับ
คะแนนใหม่จะเสียเวลาหลายชั่วโมง แล้วสภามันจะเดินไปอย่าง
ฉะนั้นเอาละวันนี้คอยลุ้นว่าหนึ่ง ครบองค์ประชุมไหม ฝ่าย
ค้านจะมาถึงสองร้อยสี่สิบเก้าไหมแต่เท่าที่ดูตอนนี้ที่จะมาได้สองร้อย
เกินไปแต้มหนึ่งถ้าเล่นไพ่นี่นะเกินไปแต้มหนึ่งแล้วคอยดูแต่ว่าจะ
เป็นยังไงนี่คือเรื่องทางการเมืองที่น่าจับตามองว่าโดย
ว่ายังไงฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องการให้ตั้งกรรมธิการวิสามัญ
มาตรวจสอบย้อนหลังคอสช ถ้าตั้งได้มันจะยุ่งนายกพูด
เมื่อวาน พูดในวงเล็กของการประชุมคอรมอ อาจจะถึงขั้น
ปรับคอลโลมอ อาจจะถึงขั้นยุบสภาเพราะเขาคิดว่าสิ่ง
ที่นักการเมืองพักการเมืองกลัวที่สุด ยุบสภาต้องเลือก
ตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่เหนื่อยกันใหม่ไม่เท่าไหร่ต้องหาเงิน
กันใหม่มันจะยุ่งตรงนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สภาวันนี้น่าติดตามนะอาจารย์นะ นี่คุณผู้ชมส่งมาหน้าจอบอกว่านี่ประชาชนคอยดูอยู่อย่าคิดว่า
จะลอยนวลนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยที่เอาเรื่อง
การเมืองประเด็นนี้มาให้เราได้ติดตามกันนะครับ
เพราะฝ่ายค้านเขาก็ยันต้องตั้งกรรมาธิการให้ได้นะฮะ
ก็ต้องรอดูแล้วครับวันนี้สภาร้อนแรงแน่นะครับ